คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสาวกญี่ปุ่นในโลกออนไลน์

เพราะว่าเธอเป็นเหมือนกับบล็อกเกอร์คนกรุงเทพนี่แหละ

ไปเจอสามีชาวญี่ปุ่นแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่นั่น
จะเล่าเรื่องราวที่ญี่ปุ่นลงในเพจของเธอ

ทีนี้ค่ะวันเกิดของเธอปีนี้

คือควักกระเป๋าซื้อตัวเครื่องบิน
บินมาไทยให้ไปฟินในเมืองผลไม้

นี่เลยที่จันทบุรีไปกินแบบสดถึงสวนเลยนะ
โดยคุณป้าพนจันทร์ถือว่าเป็นคนดังในพันทิพย์

เดินทางไปสวนนรงฟาร์มสวนผลไม้
ในอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
เมื่อวานนี้เธอก็เดินทางมานะคะ
ป้าพนอจันทร์วัยหกสิบเจ็ดปีก็เล่าให้ฟังบอก
โอ้โหชอบทุเรียนมากเลยนะ

ถึงแม้อยู่ญี่ปุ่นแต่ว่ากินทุเรียนทุกวันเนี่ยนะ
บอกว่าที่ญี่ปุ่นทุเรียนเนี่ย
เหมือนเป็นของไฮโซมีค่ามากกว่าทองคำอีกนะคุณ

ดูราคากันหน่อยผลไม้ไทยราคาสูงมาก
ทุเรียนเขาขายกิโลนึงนะ
ห้าร้อย บาท มัง คุดราชินีแห่งผลไม้เนี่ย โอ้โ ห
ขายลูกละร้อยกว่าบาท
ลูกนะ ลูกละ

ดังนั้นเธอบอกว่าแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ
เธอจะต้องสำรองเงินที่ได้รับจากสวัสดิการการช่วยเหลือของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ย

เอาไว้หาซื้อทุเรียนทานเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ สองถึงสามหมื่น บาท
โหนี่จัดสรรเงินเพื่อซื้อทุเรียน
ถูกต้องค่ะดังนั้นก็คือแบบว่าพยายามจัดสรรเพื่อให้ได้กินทุกวัน
แม้ว่าตัวเธอจะมีโรคความดันอยู่บ้าง

ใช่เอาไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ

ครับ ชอบมากเหมือนที่รู้กัน

มันก็เหม็นนะแต่หมายความว่าเขาไม่รังเกียจกลิ่น
เขาก็มีความสุขไปกับเราด้วย ครับ โอ้โห

แล้วเขาบอกว่าบางทีนะแฟนคลับนะเจอกัน
เขาก็จะหาซื้อทุเรียนติดไม้ติดมือไปฝากเธอที่นู่นด้วย
แล้วก็ถือว่าป้าพนอจันทร์ก็เป็นคนหนึ่งที่เผยแพร่ผลไม้ไทย

ไอดอลที่ว่าคือเป็นคนดังในโลกโซเชียล

แล้วแฟนคลับของเธอส่วนใหญ่
ก็จะเป็นพวกนักเรียนนักศึกษาไง

ก็จะเข้าไปอ่านข้อมูลที่บล็อกเกอร์อย่างเธอ

ต้องการข้อมูลพวกแหล่งท่องเที่ยวต่าง

เพราะว่าป้าพนอจันทร์จริงเป็นคนอยู่กรุงเทพ
เดินทางไปใช้ชีวิตกับสามีชาวญี่ปุ่น
ในเมืองคาวางูชิที่ไซตามะนานกว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ
คุณป้ายังบอกทิ้งท้ายด้วยบอกว่าอยากแบ่งปัน
ประสบการณ์เรื่องต่างโดยเฉพาะทุเรียนราชาผลไม้
เพื่อให้แฟนคลับได้เข้าถึงผลไม้ไทยด้วยไง
ว้าวผลไม้ไทยดังนะนี่เนาะ
แต่ก็เป็นห่วงคุณป้าเนาะเรื่องสุขภาพเนาะ